อีกหนึ่งจังหวัดนะคะคุณผู้ชมจังหวัดอ่างทอง
ที่นี่เนี่ยนะคะชาวบ้านเขาพบกับท่อนตะเคียน
ท่อนตะเคียนโบราณแล้วไม่ได้พบท่อนเดียวนะ

จริงแล้วก็เก่าแก่มากเลย
มีท่อนหนึ่งยาวประมาณสิบเอ็ดเมตร
ชาวบ้านเขาบอกแบบนี้แล้วอายุเนี่ยคาดว่าน่าจะหลายร้อยปีเลยนะ
มากันที่บริเวณวัดท่าช้างค่ะ
ความยาวสิบเอ็ดเมตร

ใหญ่มากใหญ่โหใหญ่มากจริงคุณ

ชีวิต จะใหญ่ขนาดไหน ต้อง เป็นต้น ที่ใหญ่ มากแน่ๆเลยนะคะ
ชาวบ้านเขากำลังทำพิธีอันเชิญต้นตะเคียนจากแม่น้ำน้อย
หลังพบว่ามีตะเคียนจมอยู่ใต้แม่น้ำแห่งนี้
ซึ่งจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่ามีตะเคียนจมอยู่ใต้น้ำทั้งหมด
ประมาณสิบต้นด้วยกันนะคะเยอะมากจริงนะ
และหนึ่งในนั้นก็มีต้นนี้ที่เมื่อสักครู่นี้กำลังยกขึ้นมา
ก็คือความยาว๑๑ ๑๑ เจ็ดสาม เมตร
ต้องพูดช้าพูดเร็วเดี๋ยวถามนะคะ
ว่าทำไมดิฉันพูดเร็ว และน้ำหนักเนี่ยสิบห้าตัน หนักมากใหญ่มากยาวมาก เดี๋ยวฟังไม่ทัน
งานนี้ก็เลยสร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านอย่างมากเลยนะคะ
คุณสมชัยชูสวัสดิ์ชาวตำบลท่าช้างเล่าให้ฟัง
บอกว่าเมื่อสองปีที่ผ่านมามีชาวบ้านในจังหวัดนนทบุรี
มาแจ้งทางวัดว่ามีแม่ตะเคียนมาเข้าฝัน
ว่าจมอยู่ในแม่น้ำน้อยฝันแบบนี้เลย
อยู่บริเวณหน้าวัดนานหลายร้อยปีมาแล้ว
อยากที่จะขึ้นมาด้านบนแล้ว
ชาวบ้านและทางวัดก็เลยได้ให้เจ้าหน้าที่เดินทางมาทำการค้นหา
และในที่สุดก็พบว่ามีต้นตะเคียนจมอยู่ในน้ำหน้าวัดแห่งนี้จริง

นั่นน่ะสิก็เลยได้ทำพิธีอันเชิญพร้อมกับนำรถเครนมาขนย้ายตะเคียนนะคะ
ซึ่งครั้งนั้นก็พบไปทั้งหมดสี่ต้นนะคะ
ล่าสุดเมื่อเดือนที่ผ่านมานี่เองนะมีชาวบ้านในจังหวัดอุดรธานี
เดินทางมาที่วัดท่าช้างแล้วก็เล่าเรื่องราวความฝัน

ยังมีแม่ตะเคียนจมอยู่ในบริเวณแม่น้ำหน้าวัดอีกสิบต้น

อยากจะขึ้นมาให้โชคให้ลาบแก่ชาวบ้าน

ทางวัดก็เลยทำการประสานงานกับหน่วยงาน

และแล้วก็พบอีกคุณ
พบว่ามีตะเคียนจมอยู่ในแม่น้ำนี้อีกจริง
โอ้โหก็เลยพากันมาทำพิธีอันเชิญ
พร้อมกับนำรถมาขนย้ายตะเคียน
แบบที่เห็นกันวันนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมนะ
ซึ่งตอนนี้ก็เท่ากับว่าทางวัด
ตะเคียนทั้งหมดรวมแล้วประมาณสิบสี่ต้น

รอบแรกสี่รอบนี้อีกสิบ
ชาวบ้านเชื่อกันเลยแหละว่าตะเคียนเนี่ยจะมาเพื่อให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านแน่นอน
ยังไงก็ตามคุณผู้ชมค่ะทางหน้าวัดเขาก็มีแผงลอตเตอรี่ขายอยู่
ก็อยากจะบอกว่าถ้าใครอยากจะเสี่ยงดวงก็ให้อุดหนุนซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลแบบถูกกฎหมายนะ
ราคาที่มันถูกกฎหมายด้วยเช่นเดียวกันถ้าเกิดว่ามันแพงเกินไปไม่ต้องซื้อ
เราแก้ปัญหาก่อนไม่ต้องซื้อแล้วก็แจ้งไปเลยว่ามีการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่มันเกินราคาเราสามารถแจ้งได้

วิจารณญาณในการรับชมด้วย

ต้นทั้งหมดที่วัดตอนนี้ที่มีสิบสี่ต้น

อาจจะต้องสังเกตนะว่าบริเวณตรงนั้นทำไมถึงเป็นจุดที่มีตะเคียนจมอยู่ใต้น้ำเยอะมาก
ในพื้นที่ตรงนี้แต่ก่อนอาจจะเคยเป็นอะไรหรือเปล่า
โรงไม้ไหมหรือโรงทำเรือไหมอะไรแบบนี้ก็ต้องก็ต้องสันนิษฐานกันต่อไป ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะ
เยอะมากจริงนะสิบสี่ต้นกับต้นตะเคียนนะคะ
นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะเรื่องของความเชื่ออย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชม